ช่วงนี้คุณผู้ชมติดตามกันมา
เกือบจะท้ายรายการของเราแล้วนะคะ
มันสายแล้วแต่ว่าบางทีมันก็อาจจะยังห่วงเงาเฮานอนยังไม่ค่อยสดชื่น กระปรี้ กระเปร่าอ๋อใช่สิ
เราก็ต้องไปหาเครื่องดื่มดื่มให้มัน
เครื่องดื่มอะไรที่ดื่มแล้วมันจะอย่างนี้เลยคะ

คุณคะจะบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนเครื่องดื่มที่ดื่มแล้วกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ยังได้บุญด้วยนั่นก็คือกาแฟพระธรรมที่นี่เลยจ้า
ที่วัดพระธาตุดอยเวียงเชียงชัยมงคล
พระธาตุดอยเวียงชัยมงคลนี่นะคะเป็นวัดเก่าแก่คู่บุญที่มีอายุกว่าเจ็ดร้อยปี
อยู่ที่ตำบลลงคอร์ดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นอกจากจะเป็นวัดที่สวยงามแล้วก็ยังมีร้านกาแฟแปลกตาและแปลกหูด้วยในชื่อว่ากาแฟพระธรรมจ้า
นี่เลยกาแฟพระทำของจริงพระเป็นคนชงกาแฟ

แต่ว่าเป็นพระที่ลงมือทำ

แล้วก็ไม่ใช่แค่พระด้วยยังมีสามเณรด้วยนะที่มาชงกาแฟ
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาทำหน้าที่ชงกาแฟให้กับลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมที่มาวัด
ส่วนเมล็ดกาแฟที่ใช้นี่นะก็เป็นผลผลิตของชาวบ้านในพื้นที่
ส่วนกาแฟก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูหลากหลายรสชาติตามความชอบเลย
มีเหมือนร้านค้าคาเฟ่ข้างนอกเลยนะคะ
คุณหลายอย่างดีต่อสุขภาพด้วย เออเนี่ยคุณมันแปลกแต่จริง อ๋อเหรอ
ส่วนเรื่องของราคากาแฟนะคะทางวัดเนี่ยไม่ได้กำหนดนะปกติเมนูราคาเนี่ยจะต้องมีบอกเอาไว้ใช่ไหม

ก็ว่ากันไปแต่ว่าในวัดเนี่ยไม่ได้ระบุเอาไว้ญาติโยมที่มาเนี่ยนะจะทำบุญเท่าไหร่ก็แล้วแต่ศรัทธาเลย
แล้วนี่ค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งให้กับชาวบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งให้กับกองทุนหนึ่งอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งให้กองทุนคือจัดสรรเงินที่คุณผู้ชมบริจาคมาเนี่ยให้เป็นการบริจาคไปทุกภาคส่วนเลยจริง

สุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นการดื่มกาแฟที่อิ่มบุญด้วยอิ่มท้องด้วยสดชื่นด้วยนะคะใครที่อยากจะไปลองกาแฟพระธรรมแบบนี้ไปกันเลยที่วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
ไม่เหมือนที่ไหนเลยจริงๆนะ ที่จะบอกนะ ว่าเวลาคุณผู้ชมเนี่ย ไปซื้อกาแฟที่วัดเนี่ย หลายคนอาจจะกังวลว่าให้ตังค์พระจะซื้อ ขายได้ยังไงจะผิด กิจสงฆ์หรือเปล่าไม่ก็เป็นการหยอดตู้ บริจาค ใช่ แล้วแล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่กำค่ะ อืม ค่ะ อาใช่ อันนี้ไม่ ต้องใช่ ไหมคะ? หยอดตู้บริจาค อ๋อ ตาม กำลังศรัทธาว่าคุณอยากจะบริจาคเท่าไร อืมค่ะ ลังทรัพย์ของเรา เลยนะคะและอย่างที่บอกว่ารายได้จากการซื้อขายกาแฟเนี่ย
การเป็นส่วนได้แก่กองทุนการศึกษาพระสงฆ์สามะเนรและเด็กแบ่งไป๒๐กองทุนดูแลโครงการคืนกล้วยไม้สู่ไพรพลึกอีก๑๐กองทุนสร้างฝ่ายชะลอน้ำอีก๑๐ส่วนอีก๑๐สุดท้ายก็เป็นกองทุนดูแลป่าต้นน้ำ
เห็นไหม เงินของเราเนี่ยคุ้มค่าจริง สุดยอดมากๆเลยนะคะสำหรับไอเดียเก๋ๆแบบนี้ที่ทางวัดทำขึ้นมา ได้บุญ ครับ
เมตตาธรรมค้ำจุนโลกดื่มกาแฟพระธรรมนำความสุขความสดชื่นและมาให้เรา
ได้อิ่มท้องอิ่มบุญแล้วก็ตื่นด้วย อร่อยด้วยนะคะเข้าวัดแล้วก็นอกจากได้ทานกาแฟแล้วก็ได้ไปทำบุญด้วย